หยุด

ด

ไหนจะคุยแล้วนะ
ละมุนมากมีทั้งผู้ชายผู้หญิงมีทั้งคนตะโกนห้ามนะคะ
แต่ดูสิคะโอ้โหชุนละมุน
หมู่บ้านนี้อยู่แถวบางพลีสมุทรปราการค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองเมื่อวาน
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนจะเกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยจะมีพนักงานส่งพัสดุ

มาส่งพัสดุที่บ้านหลังนี้ค่ะ
พนักงานส่งพัสดุที่เป็นผู้ชายกดกริ่ง
กดหลายครั้งเหมือนกดรัวเรียกให้เจ้าของบ้านมารับพัสดุ
ทีนี้พอเจ้าของบ้านออกมารับ
เจ้าของบ้านก็ตำหนิพนักงานส่งพัสดุอะค่ะ
ในลักษณะที่ว่าทำไมกดกริ่งกดออดรัวขนาดนั้น

นี่คนในบ้านเดินไปรับของแล้วแล้วก็มีการต่อว่ากัน
พอต่อว่าพนักงานส่งของเนี่ยนะคะ
พนักงานส่งของโกรธมาก ตะโกนแจกของลับเลย
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่ามันไม่ได้จบแค่นี้
พนักงานส่งพัสดุยกพวกมาเลยสิบกว่าคน
แล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนอย่างที่เห็นในคลิปต้นข่าวอะค่ะ

หลังก่อเหตุเสร็จก็แยกย้ายหลบหนีกันไป
ฟังเสียงเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ติ้งติ้งติ้งเราลงมาถึงเฮ้ยน้อง มันเป็นมารยาทของการกดกริ่งนะ เราไม่ควรกดแรงอย่างนี้ เพราะเราเพราะแบบแล้วพี่ อยู่ในรถแล้ว ขี่ได้ผมก็เออถ้าอย่างนี้ก็ไม่ถูกผมก็วิ่งตามไปเนาะ อ่า ผมพูดอย่างนี้เลย
ตามถึงปากทางมีเพื่อนสองคน
แล้วเรามีเด็กเนอะมีแม่มีเด็กแล้วก็มีน้องสาว
มันไม่อยู่เราก็ต้อง ผลักไปอะ
เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่รักษา ความปลอดภัยของหมู่บ้านด้วยค่ะติงติง ติง เอาลงเลย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าป้อมของหมู่บ้าน
มีพนักงานส่งของสองคนทะเลาะกับลูกบ้าน
พนักงานส่งของผู้จาหยาบคายจริง
โกนแจกของลับจริงแล้วสักพักยกพวกมา
ถามว่ายกพวกมาเข้ามาในหมู่บ้านได้ยังไง
รอปภบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคันสิบคน
ยกไม้แล้วมุดไม้กั้นเข้าไป
ฝ่าฝืนเข้าไปอะค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุทำร้ายลูกบ้าน
เมืองต้นตำรวจสพบังพลีได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับพนักงานส่งของ
นายธวัชชัยอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าให้ฟังความฝั่งเขาหน่อย
เขาเคยส่งของให้บ้านหลังที่เกิดเหตุสามครั้งแล้วนะ
ครั้งแรกแม่ของเจ้าของบ้าน
แกะของก่อนที่จะเซ็นรับ
ก็อนุโลมให้เพราะลูกค้าบอกว่าจ่ายเงินแน่นอน
ครั้งที่สองโทรไปแม่เจ้าของบ้านไม่รับสาย
พอไปถึงหน้าบ้านก็พูดจาโมโห
ต่อว่าว่าทำไมส่งของไม่ดีให้ตีกลับไปเลย
ก็ทำเรื่องตีกลับให้แต่ก็ยังโวยวายไม่หยุดนะ
จนเนี่ยวันเกิดเหตุแม่เจ้าของบ้านก็เหมือนเดิมไม่ยอมรับสาย
พอไปถึงหน้าบ้านก็เลยกดกริ่ง
สลับกับโทรศัพท์สี่ครั้ง
คือก็เห็นอยู่ว่ามีคนอยู่ในบ้าน
แต่ทำไมไม่รับสายทำไมไม่รีบเดินออกมาหน้าบ้าน

แม่เจ้าของบ้านออกมาด่าเลยทีนี้
ด่าพนักงานส่งของว่าไม่มีมารยาท
อย่างนั้นอย่างนี้ต่อว่าหลายอย่าง
พอชี้แจงเหตุผลว่าก็ยืนรอหน้าบ้านนานแล้ว
มันร้อนต้องไปส่งพัสดุที่อื่นอีก
ลูกชายไม่พอใจอีกเดินตามมาด่าอีก
พอพาเพื่อนไปก็ถูกต่อว่าซ้ำ

ไม่ใช่อยู่ดียกพวกไปทำร้ายนะ
ผมก็ขี่ออกมาปกติสักพักหนึ่งมีกระบะสี่ประตูสีดำขี่เข้ามาปุ๊บมาตัดหน้าผมเลย ตรงไหนอะตรงหน้าบ้านตรงบ้าน
ตรง เกือบบ้านสองสามสองศูนย์ครับแถวตรงหน้าบ้านสามสองศูนย์เลยครับ ขี่มาเหมือนจะชนผมผมก็เบรกแล้วเขาตัดหน้าผมอะเหมือน จำได้ไหม อืม
ชนผมเลยผมก็จอดแล้วเขาตั้งลงปุ๊บเขาเปิดประตูพร้อมมากันเลยสี่คนปึ้งผมก็ตกใจแล้วผมรู้แล้วผมโดนแน่นอนก็หัวหน้างานผมสั่ง
คุยดีๆแล้วคือตอนนั้นกูคุยกันดีๆเลยแล้วคนแก่เนี่ยเขาไปตบ ใช่ครับไปตบหน้าปึ้งพอไปตบหน้าเพื่อนผมเสร็จปุ๊บ ระหว่างที่เคลียร์กันอยู่

ล่าสุดค่ะทางบริษัทต้นสังกัด
ของพนักงานส่งของส่งพัสดุเนี่ยนะคะ

พูดชื่อบริษัทได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีเอกสารออกมาอย่างเป็นทางการบริษัท Flash Express จำกัด ก็บอกว่าถ้าหากผลการสอบสวนจากตำรวจระบุว่าทางพนักงานเป็นผู้กระทำความผิดในเหตุ

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวอีกค่ะ